พาชมนวัตกรรมพลังงานสู่ยุคไทยแลนด์
คิดค้นหานวัตกรรมทีเด็ดแห่งอนาคต
ช่วยลดรายจ่ายค่าไฟฟ้า
พารู้จักเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด
โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด
ใช้ระบบการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก
พบกันวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง